ข่าวต่อไปเป็นข่าวของหนี้นอกระบบครับคุณผู้ชมครับ
ยิ่งใครเจอโควิดสิบเก้าเข้าไปนะขาดสภาพคล่องเยอะ
บางทีเนี่ยไปขอกู้เงินตามสถาบันการเงินของรัฐเขาไม่ให้
ก็ต้องไปพึ่งแต่ก็ที่เรารู้กันอยู่ว่าดอกมันแพงเหลือเกิน
เจ้าลูกหนี้คนนี้นะ กู้ไปกู้มากู้มากู้ไป
รู้ไหมว่ามีเจ้าหนี้ถึงยี่สิบหกลาย

ลายครับเงินต้นยังไม่บอกแต่ดอกเนี่ยจ่ายวันละหมื่นฮะ
แล้วจะเอาจากไหนไม่จ่าย เออจะไปหายังไงอะ นั่นน่ะดิ
แล้วคราวนี้ถูกตามหนักนอนบ้านไม่ได้อะครับ
ฝ่ายปกครองครับแล้วก็ตำรวจตะเวนชายแดนที่สามสิบ
บุกจับกลุ่มแก๊งเงินกู้นอกระบบครับขณะขับรถกระบะ
โตโยต้าสีขาวแต่งซิ่งเข้าไปทวงหนี้ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ
ในหมู่บ้านจัดสรรอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่เมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
จับกลุ่มผู้ต้องหาสองคนคือนายสมัยชัยแสนฤทธิ์อายุยี่สิบห้าปี
และนายนัทพลเสาสิริอายุยี่สิบสี่ปี
คุณผู้ชมครับการจับกลุ่มครั้งนี้นะครับเกิดจากลูกหนี้ถูกข่มขู่อย่างหนักนะฮะ
นอนบ้านไม่ได้ว่างั้นเถอะตัดสินใจร้องไปที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอสารพี
ขอแบบช่วยหน่อยนะฮะให้มาช่วยเหลือหน่อย
จากการตรวจค้นนะครับเจ้าหน้าที่พบหลักฐานเป็นเงินสดหลายหมื่นบาททีเดียว
ผู้ต้องหาสารภาพบอกว่ามาทวงหนี้ที่บ้านนี้แหละแต่ไม่ยอมให้ข้อมูลถึงตัวในทุน
อ้างว่าเป็นคนปล่อยกู้เองเพราะเห็นว่าได้ผลตอบแทนสูง
เจ้าหน้าที่คุมตัวไปดำเนินคดีครับในข้อหาประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคล
โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็เรียกเก็บดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดฮะ
เจ้าหน้าที่เปิดเผยบอกว่าคุณผู้ชมดูนะฮะ
พอเจอโควิดสิบเก้ายังไงล่ะดาวอาชีพเหล่านี้
ไม่มีค่ะไม่มีลูกค้า ไม่มีลูกค้าไม่มีงานไม่มีใครมาจ้าง
ขาดรายได้นานกว่าหนึ่งปีแล้วครับคุณผู้ชมครับประกอบกับมีภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ
แล้วต้องเลี้ยงดูลูกด้วย หาเงินที่ไหนไม่ได้ไปกู้นอกระบบครับมาใช้หมุนเวียน
แล้วระยะหลังนะก็หาเงินมาจ่ายดอกไม่ทัน ก็ไปยืมรายอื่นมาโปะ
โปะตายสิครับคุณผู้ชมฮะแบบนี้ท่วมครับภาษานี้เรียกท่วมนะฮะ
จนเจ้าหนี้เนี่ยตอนนี้มียี่สิบหกรายแล้วเจ้าหนี้เขาเนี่ย
เฉพาะในอำเภอสารพีนะครับมีเจ้าหนี้ห้ารายยอดหนี้เนี่ยรวมสองแสน
คือสองแสนมันก็มันก็เยอะแหละแต่ถ้าถ้าบอกว่าต้องจ่ายดอกวันละหมื่นนะคุณ
ใครจะไปไหวล่ะ นี่ฮะดอกวันละหมื่นเนื่องจากแก๊งเงินกู้
เนี่ยเรียกดอกเบี้ยร้อยละสองต่อวันครับคุณผู้ชม ต่อวัน
คือไอ้ตอนลำบากก็ไปไปเอานะอันนี้อันนี้มันก็ต้องพูดข้อเท็จจริงกันนะครับ
แต่ว่าต้องคำนึงด้วยว่าเราจะจ่ายเขาไหวไหมหาเงินมาหมุนไหม
คือถ้าหนี้โปะหนี้เมื่อไหร่ละท่วมนะฮะแต่ว่าเราย้ำนะครับ ยังเลย
เป็นหนี้ต้องใช้แต่ทวงต้องทวงอย่างเป็นธรรม
ถูกต้องถูกต้องอันนี้ก็ไปกู้หลายเจ้าเกินไป แล้วเมื่อเดือนที่แล้วเขามีโครงการของรัฐบาลออกมานะ
แต่ว่าอย่างที่พี่เบิร์ตบอกแหละเป็นหนี้ต้องใช้เขาเนอะนะครับ